คุณผู้ชมมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
กรณีพนักงานบริษัทเคอรี่ที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
เขาจอดรถข้างทางแวะลงไปปัสสาวะ
ปรากฏว่ามีคนร้ายตีหัวแล้วก็เอาทรัพย์สินเข้าไปนะคะ
เงินสดเนี่ยหนึ่งหมื่นสองพันบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามสิบเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
วันนี้พนักงานสอบสวนก็เลยสอบปากคำผู้เสียหายเพิ่มเติมนะคะ
เพื่อตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
พนักงานสอบสวนสพประโคนชัยสอบปากคำ
นายอนุสรมีโชคอายุสามสิบปีซึ่งเป็นผู้เสียหายนะคะ
พนักงานบริษัทเคอรี่สาขาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
เพราะคนร้ายดักตีหัวจนสลบ
นี่ตำรวจไปสอบปากคำถึงโรงพยาบาลเลยนะคะ

นายอนุสรผู้เสียหายให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
บอกว่าตัวเองเนี่ยทำงานที่เคอรี่มาประมาณแปดเดือนนะคะ
มีหน้าที่ส่งพัสดุในพื้นที่ตำบลปังกูและตำบลประโคนชัย
พอออกไปส่งของไปคนเดียวค่ะ
ที่ผ่านมาก็จะขับรถเข้าไปส่งของในหมู่บ้านนี้เป็นประจำนะ
เวลาออกไปส่งของตามหมู่บ้านก็จะแวะปัสสาวะข้างทางเป็นประจำเช่นกัน

แล้วก็เส้นทางนี้ที่เขาต้องจอดแวะข้างทางเพื่อปัสสาวะเนี่ย

เส้นนี้ไม่มีปั๊มเลยคือก็ต้องแวะข้างทางเอา
ก็คงเห็นว่าไม่ค่อยมีบ้านคนด้วย
ใช่แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไร
คาดคิดว่าอยู่ดีคนร้ายจะมาดักตีหัวเพื่อชิงเงินนะคะ

จอดรถลงไปปัสสาวะข้างทางเหมือนที่เคยทำอะนะ
แล้วได้ยินเสียงคนขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาใกล้
จังหวะกำลังหันหน้าไปดู
รู้สึกมีคนใช้ของแข็งกระหน่ำตีหัวแล้วอะค่ะ

รู้สึกตัวอีกทีเลือดไหลออกปาก
แล้วก็ที่ศีรษะเนี่ยเจ็บมากนะคะ
ก็เลยไม่เห็นหน้าไม่เห็นรูปภัณฑ์ของคนร้าย
แต่เชื่อว่าน่าจะมีกันสองคน
เพราะถ้ามากันคนเดียวก็ต้องใช้เวลาไหนจะจอดรถ
ไหนจะไปเอาอาวุธมาตีหัวเขาอะไรแบบนี้

ก็เลยเชื่อว่าคนร้ายน่าจะมาอย่างน้อยคือสองคน
ส่วนโทรศัพท์มือถือตอนแรกนึกว่าถูกขโมย
แต่ว่าล่าสุดญาติไปตามหาที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็พบว่าถูกนำไปทิ้งข้างคลองน้ำใกล้จุดเกิดเหตุ
ส่วนโทรศัพท์ที่ใช้โทรไปบอกเพื่อนให้มาช่วย
เป็นโทรศัพท์ของบริษัทซึ่งเก็บเอาไว้หน้ารถ

นายอนุสรบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ทำให้รู้สึกกลัว
อยากจะให้เจ้าหน้าที่จับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
เพราะกลัวว่าคนร้ายจะไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกค่ะ
ว่ารุกท้าอยู่บ้างไหมและค่อยเข้าฉนที่บ้าน
ก็โดนมาเลยครับแต่ว่าน่าจะมาสองเพราะว่ารถยังไม่ได้ดับแค่
ชะลอรถเฉยๆแล้วก็ไอ้เรากำลังจะหันไปมองก็มาถึงนะครับแต่ถ้ามาคนเดียว

ใกล้ๆเลยสอบถามบ้านลูกค้าว่าลูกค้าอยู่
ไหม แล้วก็ค่อยเข้าไปส่งที่บ้าน ก็ทำแบบนี้มาทุกวันนะครับก็เลย
ไม่เคยเอกใจไม่เคยอะไรเลยว่าจะมี เหตุ ไม่ไม่เคยสังเกตไม่เคย
บอกว่าหลังจากสอบปากคำผู้เสียหายเรียบร้อยนะคะ
ก็ชุดสืบสวนเขาก็ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
สอบพยานแวดล้อมตามเส้นทางเพื่อหาเบาะแสในการตามตัวคนร้าย
ก็จะเร่งคลี่คลายคดีให้เร็วที่สุดค่ะ
อืม แต่คนร้ายมันรู้ได้ยังไงว่ามีเงินสดอยู่ตั้ง

ใช่ค่ะใช่ไหมเพราะปกติรถไปส่งสินค้าอย่างนี้เนี่ย
คือมันก็ต้องเป็นคนที่รู้ว่ารถแบบนี้มีเงิน

คือถ้าไม่มีเงินก็ต้องมีของที่เอาไปได้แน่อย่างนี้เหรอ?